คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะครับ
ทำทีทำท่ามาซื้อรองเท้าในร้านรองเท้า
แต่ปรากฏว่าขโมยโทรศัพท์มือถือของเจ้าของร้านไป
แต่ว่าภาพวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้

ช่วงเวลาในการฉกโทรศัพท์มือถือของเจ้าของร้านไป
บันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายเป็นชายวัยรุ่น
กางเกงยีนขายาวเสื้อยืดสีขาวมีลายขวางสีดำ
เดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือซึ่งชาร์จแบตไว้ตรงเคาน์เตอร์ร้าน
แล้วก็รีบเดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านขายของขายของชำ
ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแหละครับมาเลือกซื้อรองเท้า
และยังถามหาเบอร์รองเท้าให้วุ่นวายไปหมดเลยนะฮะ

ซึ่งลูกจ้างก็พยายามหาหาให้
โดยในช่วงนั้นภรรยายังนั่งตรงเคาน์เตอร์อยู่นะ
แต่พอดีมีลูกค้าอีกคนเข้าร้าน
ภรรยาของเขาก็เลยต้องลุกขึ้นไปให้บริการไปดูแลลูกค้าอีกคนหนึ่ง
คนร้ายคงอาศัยช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนี่แหละครับ
รีบเดินไปคว้าโทรศัพท์มือถือที่กำลังชาร์จแบตไว้

เบื้องต้นก็แจ้งความไว้ที่สพชนบุรี
จากการสอบถามบรรดาผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าในระแวกที่เกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าช่วงนี้มักจะมีคนแปลกหน้าทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้านะครับ
แล้วก็อาจจะเข้ามาขโมยของขโมยสินค้า
หรือขโมยทรัพย์สินของร้านดังนั้นก็
มีการเตือนกันในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ